ส่วนเรื่องนี้นะคะก็คงจะต้องเรียกว่า
หลังจากนี้ไปควรจะต้องมีการตรวจสอบ
สถานที่สาธารณะนะคะว่ามีไฟรั่วอยู่ตรงจุดไหนหรือไม่นะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุสลดขึ้นจากไฟรั่วนี่แหละค่ะ
ที่สนามกีฬาในการดูแลของเมืองพัทยาที่ชนบุรีค่ะ
นักบาสเก็ตบอลชาวรัสเซียถูกไฟช็อตเสียชีวิต
คุณผู้ชมคะตอนนี้กู้ภัยในภาพนี่คือสี่ทุ่มเมื่อคืน
กู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจ
เพื่อที่จะช่วยนายอเล็กซี่โซโบเลฟ

ซึ่งถูกไฟฟ้าช็อตจนหมดสติแล้วหายใจรวยริน
อยู่ข้างเสาไฟส่องสว่างในสนามบาสเก็ตบอล

หรือเขาเรียกกันว่าซอยหนองเกดใหญ่นะคะ
หลังจากนั้นเขาก็พาไปโรงพยาบาล

สุดท้ายนายอเล็กซี่เนี่ยเสียชีวิตนะคะ
เพื่อนผู้เสียชีวิตนายภูบดินทองเสือบอกว่า
ก็มาเล่นบอลกันเพราะนายอเล็กซี่เนี่ยเขาเป็นนักบาสเก็ตบอล
แล้วลูกบาทเนี่ยมันกระเด้งเข้าไปข้างกำแพง
ตรงนั้นมีรั้วเหล็กมีเสาไฟส่องสว่าง
นายอเล็กซี่ก็วิ่งเข้าไปเก็บลูกบาส
แต่ตั้งข้อสังเกตบอกว่าตอนที่เข้าไปเนี่ย
ก็เล่นบาสก็ตัวก็เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ
แล้วอาจจะไปโดนเสาไฟก็เลยทำให้ถูกไฟช็อต
เขาก็แน่นิ่งไปเพื่อนต้องเข้าไปดึงร่างออกมา
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะตรงนี้คือจุดเกิดเหตุ
คุณผู้ชมดูสิคะนี่คือสภาพ
ซึ่งเดี๋ยวจะว่ากันตามลำดับอีกทีนึงนะคะ
วันนี้ตอนสายเขามีการไปตรวจตรงจุดนี้ด้วย
ตอนสายที่ผ่านมาเนี่ยทางรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพัทยา
ก็ไปตรวจสอบตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ

ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
แล้วตอนนี้ที่แน่สนามกีฬาชุมชนตรงนี้

หลังจากนี้แล้วก็จะให้เจ้าที่ทางเมืองพัทยา
ไปประสานกับทางญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็จะมีการพูดคุยในการที่ เมืองพัทยาต้องรับผิดชอบนะครับ
เพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เขตของเมืองพัทยา
โดยตรงนะครับที่ เป็นสนามกิจกรรมนะครับ

ที่ให้ประชาชนทั่วไปได้มาใช้กันบริเวณนี้นะครับ
คุณผู้ชมค่ะแล้วนายอเล็กซี่ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะครับ
ผู้ฝึกสอนนายอาริสหนองใหญ่
บอกว่าเขาเป็นนักบาสเก็ตบอลดาวรุ่งอนาคตไกลด้วย
เพิ่งจะเริ่มเล่นบาสเก็ตบอลได้เพียงสองปี

โฟไรเดอร์อันดับสองของโลกด้วย
เมื่อปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ก็ถือว่าคือเป็นนักกีฬาอาชีพเลยนะคะ
จะมาเล่นบาสเก็ตบอลแล้วก็ปรากฏว่าเล่นได้ดี
ก็ถูกดึงตัวมาอยู่ทีมพัทยาบาสเก็ตบอลคลับ
ตะเวนเดินสายแข่งขันรายการใหญ่ในประเทศไทย

จนต้องบอกว่าเป็นนักบาสที่เป็นดาวรุ่งมีชื่อเสียง
นี่ก็มีชวนไปร่วมทดสอบด้วยเหมือนกัน
ต้องบอกว่ามีอนาคตไกลทีเดียว
แต่ว่าก็ต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถูกไฟดูดตรงนี้ค่ะ
เขาก็มามาเล่นลีกที่ไทย
เขาก็ชวนอเล็กให้ไปไป test ร่าง
ไป test ตัวที่นู่นนะครับที่อเมริกา
ที่ผมเคยบอกครับว่าน้องเลือกที่จะไม่ไป
เพราะว่าน้องเขารักที่นี่รักเมืองไทย

เขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ประมาณห้าขวบ

คนเริ่มชวนเยอะเอ่อโปรไฟล์เริ่มดี เพราะว่า

ครับเป็นคนที่มีความขยัน เพื่อนร่วมทีมชอบ
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยค่ะ
คือถ้าดูประวัติแล้วก็น่าเสียดาย
ก็เรียกร้องขอให้ตรวจสอบหาสาเหตุ
การเสียชีวิตที่แท้จริงของพี่ชายด้วยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแล้วก็ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
เอาเครื่องมือไปตรวจสอบระบบไฟฟ้านะคะ
ไล่ตั้งแต่จุดต่อสายไฟใต้โคนเสา
ไปจนถึงอุปกรณ์ไฟสปอร์ตไลท์บนยอดเสาไล่กันไปเลย
แล้วเราจะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ที่มันมีสายไฟโผล่ออกมาเนี่ยค่ะ
ก็พบว่ามีกระแสไฟรั่วจริงนะคะตรงโคนเสาตรงโครงเหล็กนี่แหละนะคะ
ซึ่งอยู่ในสนามกีฬา
แล้วก็เป็นความดูแลรับผิดชอบของเมืองพัทยา
นอกจากนี้ก็พบว่าหนึ่งในสามของสปอร์ตไลท์

นั่นหมายถึงว่าไฟรั่วมาจากดวงไฟสปอร์ตไลท์
ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อไปว่า

หรือว่ามาจากการเสื่อมสภาพตามการใช้งาน
เนี่ยค่ะพอมาตรวจก็พบว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะคะ

ก็ปรากฏว่าไปเช็คดูก็เป็นการต่อสายไฟ
ที่ไม่ได้มาตรฐานมันไม่ได้อยู่ในกล่องต่อสายไฟ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ
ส่วนภูมิกับสพบังละมุงเนี่ยบอกว่า
ในเรื่องการสูญเสียนี้ต้องแยกสอบเป็นสองสำนวนนะคะ
สำนวนแรกให้เป็นการสอบสวนเรื่องผลพิสูจน์การเสียชีวิต
ส่วนอีกสำนวนนึงให้เป็นการสอบสวนการตายผิดธรรมชาติ
ก็ต้องดูอย่างละเอียดว่าผู้ตายเสียชีวิต
จากความประมาทจากผู้อื่นหรือไม่ค่ะ
โอ้โหเสียดายนะคะนักบาสอนาคตไกลค่ะ